ฝนตกประชาชนเดือดร้อนสลับไปดูที่เหนือ
คนละอารมณ์กันเลยค่ะตอนนี้เหนือหนาวแล้วนะคะ
บรรยากาศการท่องเที่ยวคึกคักเป็นพิเศษเลยนะคะ
พาไปที่จังหวัดเชียงรายคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวในมุมของนักท่องเที่ยว
บอกว่าโอ้โหไม่รู้จะใช้คำพูดไหน
บรรยายความสวยงามของธรรมชาติที่ท่านได้เห็นหน้าจอ
คือภาพนิ่งใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ค่ะภาพเคลื่อนไหวนี่แหละ
แต่ทุกอย่างมันตราตรึงมากมันเหมือนภาพนิ่งเลยค่ะ
มันเหมือนภาพวาดภาพในในฝันไหม

ทำให้ผมหลอนนี่เนี่ยคนนี้ข่าวหลอนๆเยอะด้วย อันนี้ข่าวท่องเที่ยวเหรอฮะ เอาจริงว่า อันนี้ข่าว
ท่องเที่ยว เออนะคะปรับโหมดอารมณ์ ขออภัย
นิดหนึ่งนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม

ให้ดูบรรยากาศดื่มดำกับบรรยากาศไปก่อน
ท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ประกอบการทะเลหมอกสวยงามแบบนี้ยามเช้านะคะ
นี่ที่ไหนล่ะดอยสโง่ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายใช่ค่ะ
อุณหภูมิ สิบสี่ องศาเซลเซียส วัดได้ต่ำสุดนะคะ
โอ้ยเช้านะลองจินตนาการภาพตามที่ดิฉันอ่านให้ฟังนะ
จิบกาแฟ จิบชายามเช้า เดี๋ยว

เช้าคุณจะให้กินน้ำเก๊กฮวยเลยเหรอ จริงเหรอ เอาน้องสาวผมกินได้ตลอดเออ
ชอบน้ำแก๊กหวยก็ได้แก๊กหวยร้อนนะคะ
แล้วจะบอกว่าไฮไลท์ตรงดอยสโง่เนี่ยคืออะไรรู้ไหมคะ
ชมทะเลหมอกสามแผ่นดินไทยลาวเมียนมา
นี่ค่ะคุณผู้ชม แล้วเมียนมาอยู่ไหน

ถามผมชอบคุณไม่น่าถามเขา

คุณเพียงจันทร์บอกว่าไปเที่ยวแล้วโอ้โห ประทับใจมากๆอะไรอะ
ประทับใจที่สุดประทับใจไม่รู้ลืมเลยนะคะ
ตอนเช้าชมความงามของแสงอาทิตย์โผล่พ้นทะเลหมอก
เป็นภาพที่สวยเกินคำบรรยายจริง

ตั้งแต่เคยขึ้นดอยมาแล้วก็มาเที่ยวเลยก็ว่าได้
สวยที่สุดเชียงใหม่ก็มีดอยทะเลหมอกก็มี
แต่ดอยสโง่คุณเพียงจันทร์บอกว่าสวยที่สุด
ตั้งแต่เคยชมทะเลหมอกมา
โอ้โหนี่ค่ะในมุมของนักท่องเที่ยวนะคะ
ทีนี้ไปดูในมุมของผู้ประกอบการหน่อย
ผู้ประกอบการบอกว่ากลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวกลับมามาเที่ยวบนดอยอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยทำให้ยอดห้องพักถูกจองเต็ม
ไปถึงมกราคมปีหน้าแล้วนะจ๊ะแปลว่าอะไร
ผู้ประกอบการก็จะได้ลืมตาอ้าปากอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่โอ้โหปิดดอยมายาวเป็นปีเลยนะ